ทำเนียนขอเข้ามาขอเข้ามา
บอกมึงหาซื้อสองพันนี้ พันสองพันห้าเองอันนี้พูดตรงๆนะ

นะเลยว่าจะซื้อออกมา

Có một cái tàu mà người ta.
สอบถาม

ข้าง
สวัสดีครับ
ตัวกวางอะแล้วใช่ ดู

เงิน จ้างจ้าง
น่าดูอะ แล้วเรารถเที่ยว

อะไรเงี้ย เราจะ
เองอะไรให้ตังค์เลยเย็นเนี้ย พรุ่งนี้มันเช้าเย็น

น้ำมันเลยน้ำมันหาหาตัวไม่เจอ
เราขายเลย

อยู่ต้นทาง

ยังไงได้เราเราจะเรา

น้ำมันเลย
สีน้ำเงินเนี่ย
เนี่ย เสาร์อาทิตย์เวลา

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่

แล้ว
สวน ของครอบครัว
สวัสดีครับ
ที่เขาใหญ่

ไปใช้หูนะ
เพราะบางที
หน้าวัด อ่า เป็นร้าน

สามเดือนสามเดือน

ตัวองค์ประกอบของเรือ
เขาถุงก็ไก่เหรอ เขาถุงก็ไก่